อีกหนึ่งความคืบหน้านะคะกรณีที่มีรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยไปขับไล่ชน
วัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์แว้นนะคะ
ก็ทำให้เสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บอีกสามคน
ล่าสุดเนี่ยคนขับรถกระบะมอบตัวแล้วนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเขาไม่ได้ขับไล่ชนนะ
เพียงแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะเสียหลักแล้วก็ล้มลงมาเองค่ะ
ไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะตำรวจสพโชคชัยก็นำตัว
หนึ่งในวัยรุ่นชายที่ได้รับบาดเจ็บไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะ
ซึ่งอยู่ที่บ้านหนองสโหนตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ก็จะนำไปประกอบสำนวนคดี คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ สิบหก พฤษภาคมค่ะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยกับเพื่อนถูกรถกระบะพุ่งชน
คือเขาขี่จักรยานยนต์กันมาสองคันไปตามถนนในหมู่บ้านกับเพื่อน
แล้วรถกระบะคันนี้ขับไล่ชนเขา
จนทำให้นายนัทพลวงหนูพนาววัยสิบแปดปีแล้วก็นายธนากรทรกระโทกวัยสิบหกปีเสียชีวิต
แล้วก็มีวัยรุ่นชายได้รับบาดเจ็บอีกสามคนหนึ่งในนั้นอาการสาหัสค่ะ
เลือดข้างในสมองเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะคนขับรถกระบะรำคาญที่วัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังรบกวนชาวบ้าน ทีนี้นางหนูคุณสำราญดีชาวบ้านหนองสโหนที่เปิดร้านขายของชำอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนอนหลับอยู่แต่ก็ได้ยินนะ
เป็นเสียงวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังเลยวนไปกับวนมาอยู่สามรอบ
สักพักเท่านั้นแหละได้ยินเสียงคล้ายรถชนกับต้นไม้
พอออกไปดูก็เห็นวัยรุ่นชายสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ริมถนน
แล้วก็มีกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ใกล้ใกล้ตอนแรกคิดว่าเขามีเรื่องกัน
ก็เลยรีบหลบเข้าไปในร้านเพราะกลัวจะโดนลูกหลงค่ะ
จากนั้นก็มีตำรวจแล้วก็กู้ภัยมาช่วยเหลือ
จากทางนู้นมันบิดแข่งกันมาเลยอะบิดแข่งกันมาเราก็เข้าใจว่า เด็ก หน่อยวัยรุ่น มัน มัน มันมันจะมาแข่งอะไรกันนักหนาอะไรประมาณนี้น่ะ ใช่สามรอบแล้วพอรอบที่สามมาโดนตุ้มเราเข้าใจว่ามันโยนอะไรเขาไปใส่ต้นไม้เพราะว่าเด็กหน่อยแถวเนี่ยมันจะชอบเวลาเมาเหล้า มันหนี ไม่ใช่มันหนีพอตายเข้า มานี้ มันจะแข่งยังไงอะ วนหลายรอบ
มันจะเอาขวดอะไรมาปะป๋าต้นไม้แถวนี้น่ะมันจะเป็นประจำใช่ไหมล่ะ

ด้านครอบครัวของนายนัทพลที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านโนนขี้ตุ่นค่ะอยู่ที่อำเภอหนองบุญมาก
ส่วนศพของนายธนากรวัยสิบหกปีญาติก็นำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนสารพีนะคะ
มีนายสามทอนกระโทกวัยหกสิบสี่ปี
ตาของผู้เสียชีวิตเป็นคนจัดงานศพให้หลานชาย
เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพค่ะ
ก่อนเกิดเหตุหลานบอกตาบอกจะไปเที่ยวบ้านเพื่อน
คิดเลยนะคะว่าไปแล้วจะไม่ได้กลับมาอีก
ล่าสุดบ่ายเมื่อวันนี้ค่ะนายกิติวงศรีแก้ว
วัยยี่สิบเก้าปีพร้อมกับนายเดชากรึมกระโทก
วัยยี่สิบสองปีญาติกันนะคะสองคนนี้
เป็นคนขับรถกระบะนี่แหละเขาก็ขับกระบะอีซูซูสีบรอน
หมายเลขทะเบียนยยักษ์กไก่หก๓
ศรีนครราชศรีมามามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
สพโชคชัยค่ะซึ่งรถเนี่ยมีร่องรอย
เฉียวชนด้านขวาของตัวรถนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
นั่งกินข้าวกันอยู่กับครอบครัวแล้วก็มี
กลุ่มวัยรุ่นเจ็ดถึงแปดคนค่ะขี่มอเตอร์ไซค์
มาอยู่หน้าบ้านเหมือนมาหาเรื่องไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้อะ
ก็ปลาขวดเบียร์เข้ามาในบ้านแล้วก็มีเสียงตะโกน
ออกมาด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะยิงปืนเข้าไปในบ้าน
แล้วกลุ่มมวยวัยรุ่นเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
เขาโมโหมากเลยบอกภรรยากับลูกเลยบอก
หลบเข้าไปในบ้านแล้วเขาก็ชวนนายเดชา
ขับกระบะออกไปดูเลยว่าเป็นวัยรุ่นกลุ่มไหนถึงมาทำแบบนี้
ทีนี้จังหวะที่กำลังขับกระบะไล่ตาม
ผู้ตายสองคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยหันกลับมามองเขา
แล้วก็เลยเสียหลักล้มลงไป
ซึ่งร่องรอยรถด้านหน้าฝั่งขวาที่บอกว่ามีร่องรอยการเฉี่ยว ชนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ชนมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกลางดึกวันที่สิบหก ซึ่งพนักงานสอบสวนก็คุมตัวทั้งสองคนเอาไว้นะคะต้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายไว้ก่อนค่ะอืมค่ะอ๋อ